สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เลยขอลองกว่าเธอหนูพลิกสุกชีวิตเลยครับ
ยังเดี๋ยวจะมีการติดเกาะติด สำหรับ การ ใช่ ค่ะ

แล้วก็ขออนุญาตนะคะในการอวยพร
เขาเรียกว่าถ้าชาวเหนือก็ปีใหม่เมืองกับเจ้า
ก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นี้นะคะ
เขาเรียกว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ
แล้วก็เห็งแบบไม่มีเหตุผลอยู่ดีก็เห็งเลยค่ะ

วันนี้สิบสามเมษายน
วันสงการก็กลับมาคึกคัก
หลังจากที่พวกเราเงียบเหงากันไป หลายปี เนาะ ใช่ค่ะ

วันนี้เราเริ่มเห็นบรรยากาศคึกคักกันขึ้นมา
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวที่จะอยู่กับมันคือ
กลับมาครั้งนี้เชื่ออยู่อย่างหนึ่ง

วันนี้หลายคนก็จะถามถึงว่า
เฮ้ยเมื่อเป็นปุ๊บแล้วมันก็จะกลายเป็น

แต่คราวนี้เราจะพูดถึงฟาวิอย่างเดียว

สิ่งหนึ่งที่คนเรียกร้องกันมาตลอดคือ

เรียกว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่ไทยก็ว่าได้นะคะ
ห้าหมื่นก็คือสี่หมื่นห้าพันคอร์สเดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว

ที่นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
คอร์สเนี่ยจากไฟเซอร์เป็นยาของไฟเซอร์นะคะ
วันนี้อยู่ที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้ว
อยู่ในมือขององค์การเพศรัชกรรมแล้วนะคะ
ซึ่งแพร่เร็วอาการแล้วแต่คนรุนแรงบ้างรุนแรงน้อย
ซึ่งถ้าใครที่ได้วัคซีนแล้วเนี่ยติดเชื้ออาการจะไม่รุนแรง

สองยังไม่ฉีดวัคซีนหรือว่าสามเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้สูงอายุ
เนี่ยโอกาสเสี่ยงเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกัน
เหมาะกับผู้ติดเชื้อที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางก็คือสีเขียวสีเหลือง
และเหมาะกับคนที่มีความเสี่ยงเช่นกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลย
ผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
คนที่มีเบาหวานมีภาวะอ้วนเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหลอดเลือด
และคนที่ได้วัคซีนไม่ครบหรือยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
เพราะว่ามันสามารถช่วยลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้
เขาบอกว่าจากการวิจัยมาตรวจสอบมาเนี่ยนะคะ

ลดความเสี่ยงนอนโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตลงได้เนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าผู้ป่วยรายนั้นถ้า
ถ้าผู้ป่วยรายนั้นได้รับยาภายในห้าวัน

มีอัตรานอนโรงพยาบาลเท่าไหร่
จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นะ

ก็คือน้อยมากแทบจะไม่มีใช้คำนี้ก็ได้
มันมีเงื่อนไขต้องทำอะไรยังไงอะไรยังไง

คุณจะต้องกินยาเนี่ยกินเป็นคอร์สที่เรียกเป็นคอร์สไม่ได้เรียกเป็นเม็ด

คือ๑วันเนี่ยกินครั้งละสามเม็ดสองครั้งติดกันห้าวัน
วันกินสองครั้งครั้งหนึ่งกินสามเม็ดกินติดกันห้าวัน

และข้อสองมันมีค่าใช้จ่ายนะคะ
คุณต้องมีต้นทุนในการรักษาเนี่ย

ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องผู้หญิงที่กำลังให้นมลูก

สำหรับผู้หญิงที่ตั้งท้องแล้วก็ให้นมลูกอยู่
เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นข่าวดี

ตอนนี้เนี่ยถ้าจำได้เราลดระยะเวลาในเรื่องของการกักตัว

แต่เขาบอกว่าไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน
บางคนเนี่ยสิบวันเชื้ออยู่ในระดับต่ำที่ไม่สามารถแพร่ได้แล้ว
แต่ว่าบางคนเนี่ยเชื้อยังไม่ต่ำพอ
บางคนเนี่ยไปต่ำสุดจริงที่แพร่ไม่ได้เนี่ยคือวันที่
เพราะฉะนั้นต้องสังเกตแล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนที่
เชื้อจะต่ำวันที่สิบหรือเชื้อจะต่ำวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าถ้าจะรู้ได้ก็คือหนึ่ง
ถ้าตอนที่คุณติดแล้วอาการคุณชัดมาก
อันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในกลุ่มสิบเอ็ดวันแน่นอน
เป็นเยอะมันเคลียร์เชื้อโรคได้ช้ากว่ากลุ่มคนที่อาการน้อย

คือถ้าใครที่ตอนติดเนี่ยอาการชัดสิบวันไม่พอกักเพิ่มหน่อย
ดูแลตัวเองเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อที่เราจะไม่ออกไป
ก็ถ้าเป็นไปได้เพื่อความชัวร์จริงสิบสี่วันก็ดี
แต่อันนี้คือเราไม่ได้เป็นข้อบังคับแล้วค่ะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยที่เราก็พูดกันมาหลายวันแล้วแหละ
เมื่อวานพี่มดดำก็อุตส่าห์แยงจมูกให้ดู
เพราะว่ามันติดง่ายแล้วเนี่ยเราเจอเคสติดซ้ำก็ในระยะเวลาอันสั้นก็มีเยอะ
เพราะฉะนั้นคือ ตรวจไว้ก่อน
สุดท้ายเนี่ยเราคือคนที่สบายใจที่สุด

จริงคนติดไม่ค่อยกังวลว่าเราจะป่วยหรอก

มันจะไม่สบายใจเลยนะอ๋อฉันเหรอ
แหละกลัวเราไปทำ ถ้าเกิดว่า ใครจะคนพิจารณาให้เราหรือว่าต้องจ่ายตังค์ไหม ก็อันนี้ยังไม่เนี่ยถึงจะถามมินว่า ถ้าสมมติพี่อย่างพี่จะซื้อจะซื้อที่ไหน คือ
แต่ก็คือเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเราจะรักษายังไง

เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าไว้รักษาแบบว่า
อาการสีเขียวถึงเหลืองก็คือน้อยถึงปานกลาง
ต้นทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นต่อคอร์ส

คอร์สหนึ่งมียากี่เม็ดนะคะเนี่ย คอร์สหนึ่งก็ครั้งละ
ตกเลขด้วย สามครั้งละสามเมตร วันนี้
วันหนึ่งเนี่ยหกเมตรห้าวันก็สามสิบเมตรอืมเอางี้คำถาม

วันนี้ติดน่ะโอเคฟังฟังคุณสมบัติของยาแล้วอะ

แต่ขณะเดียวกันวันนี้ก็จะต้องตอบเราให้เคลียร์ว่า
หนึ่งประกันอะไรที่จะจะรับผิดชอบค่ายาตรงนี้
ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าวันนี้แม้กระทั่งคุณเป็นโควิดแล้ว
เรากำลังจะทำให้แบบว่าโควิดไปให้เหมือนเป็นหวัดเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยคนฟังแล้วค่ายาอย่างเดียวหมื่นนึงเนี่ย

หรือถ้าสมมุติคนไม่มีเงินน่ะ ทำยังไง ทำยังไง

เบิกโดยใช้ข้อไหนเนอะข้อ
ไหนในการที่จะแบบเบิกยาออกมาได้
หรือประกันชีวิตที่เราทำกันอยู่

อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องการหลังจากสงการนี้
อยากจะได้อยากจะได้คำตอบพวกนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเราเชื่อว่าหลังจากสงการกลับมากันจันทร์หน้า
โอ้โหยอดอย่างที่เขาคาดคณีกันว่าน่าจะหลักแสน
แล้วถ้ากลับมาแล้วเราไม่เป็นนะ
เราก็ต้องระวังคนอื่นด้วย

นี้หลายคนบอกเลยว่าคนไม่เป็นกักตัวอยู่บ้าน

ออกมาเถอะ เขาฉันขอร้องไงเขาขอร้อง

นี่ไงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับตอนที่แบบว่าค่อยทยอยกลับกันตอนหลัง

ฉันไม่ได้ตื่นเต้นกับเที่ยวแล้วอะ

รู้สึกจะไปตะเวนตามเดี๋ยวนี้เขามีร้านลับอะ

ร้านลับต่างเรามีโอกาสไปกินร้านลับอะไรอย่างนี้เนาะ
ของประชาชนกันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ
เพราะว่าเที่ยวบินเนี่ยจะมีประมาณสักทั้งหมด
เที่ยว จากสนามบินของประเทศไทยเราเนี่ยหกแห่งเนี่ย
ตอนนี้ปีนี้ค่อนข้างจะคึกคักเพราะธุรกิจหนึ่งที่ค่อนข้างจะ เจอวิกฤตจริง
คือสายการบิน แอร์ไลน์ต่างเนี่ยนะฮะเจอเจอเจอวิกฤตกันเยอะพอสมควร
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เขาบอกเพิ่มขึ้นเที่ยวบินเพิ่มขึ้นนะสิบสี่เปอร์เซ็นต์เกือบสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ

คาดว่าผู้โดยสารที่ใช้บริการประมาณหนึ่งล้านคนเพิ่มขึ้นร้อยสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแบบ
แบ่งเป็นผู้โดยสารภายในประเทศเนี่ย แปดแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ คน

และผู้โดยสารระหว่างประเทศเพิ่มอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อย คน

ก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม่จากศูนย์ไง

รับว่าตอนนี้ ขอแสดงความยินดีกับสายการบินที่เขาจะลืมตาอ้าปากกันได้แล้ว
จริงมันเป็นเราเห็นแอร์เห็นสจวดเห็นคนที่ทำงานการบิน
ตัวเองก็เริ่มแบบว่าเห็นเพื่อนตัวเองที่ทำงานการบิน

แบบดีใจเขาเพราะเขาก็พูดเลยว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอ่อ
ตอนนั้นหลายคนสจวดแอร์หรือนักบินที่เป็นอาชีพที่ไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะไม่มีงานไม่มี
นักบินหลายคนมากลับแกรปนะ
บางคนลาออกไปทำกับข้าวขายก็มีค่ะ

คือทำอะไรได้คือทำกันไปก่อนเลย
ซึ่งวันนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรทางทอทเนี่ย
ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ

นอกจากนี้ทอทเขาได้ติดตามด้านข่าวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเฝ้าระวังประเมินสถานการณ์แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันด้วยเนาะ
แล้วก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็ตอบสนอง
ในทุกท่วงทีรักษาความปลอดภัยของทอท.

หรือกล้องวงจรปิดตลอดอย่างยี่สิบสี่ชั่วโมง

สิ่งหนึ่งที่เขาจะช่วยเรา

ยังได้ยกเว้นค่าบริการจอดรถ
เพราะค่าบริการจอดรถที่บางทีจอดสามวันนี้แพงกว่าค่าเครื่องบินอีกเนาะ
ใช่ไหมล่ะแต่นี้ตัวเครื่องบินเราว่าแพงไปกลับก็สามสี่พัน

ค่าจอดรถตกคืนละห้าร้อย

เขาจะมีเขียนไว้เลยว่าตรงไหนจอดฟรีซึ่งก็ไม่น่าจะเยอะหรอกนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทั้งหมดเลยฮะ

ดีเนอะเห็นต่างชงต่างชาติมาบ้างก็ดี ใช่

แต่เห็นเพื่อนที่เป็นแอร์ก็ได้ใส่ชุดได้เอาชุดกลับมาใส่ซักรีดใหม่ จริงนางไป

เป็นอาชีพที่ไม่คิดว่าจะมีเรื่องนี้
และเพื่อนที่เป็นแอร์เป็นสจวดนะบอกไม่เคยรู้สึกรักอาชีพนี้เท่านี้เลย
คือทำไปเมื่อก่อนก็เหนื่อยเนอะก็ทำทำกันไปเบื่อจังเลย
แต่ตอนนี้คืออยากบินมากแล้วพอได้กลับไปบินนี่คือรักอาชีพมาก
เขาบอกอยากสวัสดีอยากแบบดูแลผู้โดยสารอย่างนี้นะคะ
ก็เห็นแล้วเขาก็ดีใจกันมากนะคะ ได้ไปบินแล้ว
เราไปครบทรงชาติกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาอย่างที่เราพูดกันนะฮะ
ปีนี้เป็นปีแห่งท้าเวสสุวรรณเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

ก่อนเบรกเนอะบอกว่าเริ่มบินแล้วเริ่มออกเที่ยวกันได้แล้วนะคะ
ก็เลยฝากเตือนกันนิดนึงนะคะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่ามีกฎระเบียบใหม่นะคะที่นักท่องเที่ยวสายธรรมชาตินับจากนี้นะคะต้องทำเลยนะคะ
ก็คือห้ามนำพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยเข้าไปในอุทยานแห่งชาตินะคะ
ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับสัตว์ป่านะคะ
แล้วก็รักษาความสะอาดระบบนิเวศในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเนอะ
สำหรับผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งมี ห้า ชนิดที่ห้ามนำเข้านะคะ ได้แก่ หนึ่ง
ค่ะถุงพลาสติกหูหิ้วแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งความหนาน้อยกว่าสามสิบหกไมครอน
หรือที่เรียกกันง่ายว่าถุงก๊อบแก๊ปนั่นแหละนะคะ
ผลิตภัณฑ์บรรจุอาหารพลาสติกนะคะและโฟมแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง
นะคะสามแก้วน้ำพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง
หลอดพลาสติกนะคะแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะแล้ว
ช้อนนะคะแล้วก็ช้อนซ่อมพลาสติกที่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ
หากผู้ใดฝ่าฝืนก็จะมีนะคะโทษปรับค่ะสูงสุดหนึ่งแสนบาทนะคะ
โดยบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หก เมษาเป็นต้นไป

ช้างกินเข้าไปน้องก็ไม่ย่อยนะหรือบางที
เอ่อเอ่ออะไรนะเต่าอะไปติดนางอยู่น่ะถุงพลาสติกไปติดตรงคอของ
เขาอย่างเงี้ยค่ะก็ดีแล้ว เพราะช่วงนี้เขาก็ไปเที่ยวน้ำตกเยอะ ใช่แคมปิ้งสายแคมปิ้งก็ยังคง เยอะมันร้อนๆก็ไปกันได้ใช่ไหม
แต่จริงแล้วคนที่ไปก็ต้องรับผิดชอบตัวเองแหละ

คือเอาอะไรไปก็ต้องเอากลับไม่ใช่ทิ้งเอาไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ยงขยะอะไร แต่สมัยก่อนเข้าป่านะ
เราก็จะมีถุงไปใบหนึ่งสำหรับใส่ขยะตัวเองนะ
ไม่มีแบบไปหาที่ทิ้งเอาข้างหน้านะคะ
แล้วเวลากลับลงมาเราก็จะเห็นว่าฮะเราหนึ่งคนทำขยะได้ขนาดนี้เลยเหรอ
มันจะเห็นเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งเลยค่ะ
เคยเห็นสงกรานอยู่ปีหนึ่งที่บางแสน
ตัวเองพอสงการหมดน่ะข้างทางอะ
โอ้โหขยะแบบเยอะมากถนนถนนข้าวหลามน่ะ

คือทางเทศบาลเองเขาก็ตามเก็บไม่ไหวนะ

ด้วยนะคะ มาดูเรื่องน่าสนใจกันหน่อยดีกว่า
หลายคนบอกว่าเอ๊ะยุคนี้ถ้าฉันอยากจะสมัครงาน
ฉันต้องมีทักษะอะไรบ้างใช่ไหม มีคนเด็กใช่ไหมจบ
ใหม่ไปสมัครที่แม่อย่างเงี้ย พี่มดมองหา
สมบัติ ฉันต้องมีอะไรที่มากกว่าใบปริญญา
นี่ อันนี้พูดจริงเช่น
ความสามารถ อื่นเหรอ หนึ่งอะไม่รู้ฉันพูดตรงๆเลยนะ
คือการตอบโต้อะไรอย่างนี้
การเข้าสังคมทักษะการพูดคุยเจรจา ทุกวันนี้คือเด็กรุ่นใหม่

เพราะช่วงนี้โอเคอีกหน่อยในอนาคตมันจะต้องเป็นสังคมก้มหน้าอยู่แล้ว

ก้ำกึ่งอยู่ที่ว่าก้มหน้ากับการที่จะ

การมนุษย์สัมพันธ์นะ จัดดอกไม้
ทำไมนะ ต้องการ skill อะไรบ้างอันดับแบบไหนคะ
อันดับหนึ่งเหรอถ้าเขามีลูกค้าติดตัวเข้ามาด้วยก็ดี
ถ้าจะรู้จริงคือจะต้องรู้ออนไลน์อะ
อย่างน้อย เมื่อก่อนคือวันที่ออนไลน์ สำคัญเลย
ด้วยธุรกิจของเราจะต้องรู้ออนไลน์จะต้อง
มันต้องมากกว่าที่คุณเรียนจบมา
คือมันต้องทำงานทางออนไลน์แล้วอะค่ะต่อไปนี้

คือถ้าเป็นเมื่อก่อนหลายคนอาจจะมองเรื่องประสบการณ์
แล้วก็ดูว่าวุฒิจบอะไรมาจบตรงสายไหมถูกไหมคะ

การเปลี่ยนแปลงต่างการรับมือกับเทคโนโลยี

พนักงานล่ะจริงพนักงานเขาก็ต้องการ

สวัสดิการสิทธิประโยชน์เป็นยังไง
คุ้มค่ากับการที่เขาจะต้องยอมทำงานให้คุณไหม
สองรูปแบบการทำงานคุณล่ะเป็นยังไง

ต้องนั่งแงกอยู่หน้าจอคอมที่ออฟฟิศไหม

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขามองหาในคนยุคนี้นะคะ

คนยุคนี้อืมสามที่สำคัญอยู่ที่คนชอบตรงนี้

ภาพลักษณ์องค์กรนี้ไม่เคยมีเรื่องที่ติดลบ

สมมุติถ้าพนักงานคนนั้นเจอองค์กรที่ต้องการแล้ว

เราเจอที่เราต้องการแล้วแต่องค์การต้องการเราหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นต้องดูว่าคุณมีสามอย่างนี้หรือเปล่า
ความรู้เทคนิคเทคโนโลยีต่างที่คุณเรียนจบ
ที่คุณร่ำเรียนมาที่มันตรงกับสายงานของคุณ
ที่เขาจะเห็นว่าคุณมีความรู้ความสามารถที่จะเข้าไปทำงานตำแหน่งนี้ได้

การแก้ปัญหาเป็นยังไง
ถ้าความรู้เก่งมากแต่ว่าไม่คุยกับใคร

สื่อสารใช่ไหม ทักษะสังคมเหรอแม่

แต่เขาบอกว่ามึงต้องตอกบาทนึกออกป่

เราอย่าคิดว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างเดียวเว้ย

คนที่จ้างคุณคือคนรุ่นรุ่นข่าว

คนที่จ่ายเงินคุณคือคุณลูกค้าโอเคแต่

เมื่อก่อนเราสามารถเลือกคนเก่งมาทำงานกับเราได้

เขาบอกว่าในอนาคตจะไม่มีคำว่าลูกน้องคน
เพราะทุกคนเป็นลูกน้องตัวเองได้หมด

แต่ก็ต้องระวังว่าอย่าไปโดนใครเขาหลอก
เราอยากได้เงินเดือนเยอะอยากทำงานอิสระ
ทุกคนก็จะเอาคำว่าอิสระมาหลอกคุณเนี่ยแหละ
อิสระแล้วเมื่อก่อนเรากินข้าว

สมมุติฉันเข้าทำงานตึกแกมมี่ใหม่อะ
กาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทฉันยังรู้สึกว่าแพงเลย

ตอนแรกเราคิดว่าคนผิดนะคะ
เดี๋ยวนี้เรากินคนเด็กวัยรุ่นเขาก็กินกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทได้เหมือนกันแต่เขาก็
แต่เขาก็มีโอกาสหาเงินได้มากกว่าเรา
เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเราจะต้องเป็นลูกผู้ลากมาก

เพราะเด็กทุกวันนี้มันหาเงินได้มากกว่า
ลูกผู้ลากมากดีคนร่ำคนรวยมรดกเยอะอีก
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอันนี้แถมนิดนึงนะคะ
สมมุติว่าองค์กรถูกใจเราแล้วเราถูกใจองค์กรแล้ว

ต้องมีหัวใจที่รู้สึกว่าองค์กรเป็นของเราด้วยนะ
คือบางคนทำงานไปแบบไม่รักองค์กร
เอาง่ายเลยพี่เคยเอาต้นไม้เนี่ย
เอาไปให้ที่ร้านต้นไม้ช่วยใส่ให้
เด็กคนงานบอกว่าไม่รับแล้ววันนี้เหนื่อยมาก
พอดีเจ้าของเขาอยู่เขาก็เดินออกมา

แล้วก็โทรตามนะเสร็จแล้วโทรตาม
พอตามเสร็จก็จะบอกเออเนี่ยต้องแนะนำใส่ปุ๋ยนั้น

เนี่ยแต่ลูกน้องนี่คือแม่เคยเจอนะไป

คือเจ็ดโมงแล้วนางยังไม่เสร็จไงนางจะไม่
ลูกน้องทำกับเจ้าของอยู่ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นลูกน้องทำตัว
ให้เรารู้สึกว่าร้านนี้เป็นร้านเราด้วย
รักร้านด้วยรักองค์กรด้วย
แต่ความจริงนะวันนี้เราก็ต้องปรับตัวให้ทันเหมือนกัน

เหมือนว่าวันนี้เขาบอกว่าอ้าวเราพูดมาเสมอ
เมื่อก่อนรุ่นพวกเราเที่ยวเสร็จต้องไปกินบะหมี่เกี้ยว
ไปแล้วไฟตรงข้าม ใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ช่างแต่งเพลงสุดท้ายเวลาเขาเปิดปิดผับคือเพลงอะไรแม่?
ไม่รู้แต่ฉันรู้สึกเราต้องไปกินบะหมี่ทุก

แล้วก็มีเปิดแล้วทุกคนก็จะรู้แล้วก็จะเริ่มเออ

เพราะว่าเทคโนโลยีต่อให้คุณคิดว่าทันสมัยอย่างพวกเราอะ
มันก็แค่ทีวีเปลี่ยนจากแค่ตัวปิดเป็นรีโมท

แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนทุกเดือน
ฟังก์ชั่นมันมีออกมาใหม่ทุก

มันคือสกิลที่ทักษะที่เราจะต้องพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
แล้วทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วแบบที่พี่มดดำบอกด้วย

แล้วเขาเวลาคุณเขาเวลาเขาสอบสัมภาษณ์หรือเขาให้คุณตอบแบบสอบถามอะไร
ในนั้นวัดหมดแล้วนะว่าคุณทัศนคติเป็นยังไง
อันนี้แหละคือจุดที่จะทำให้เขาเลือกหรือว่าไม่เลือก
แต่ว่าบางบริษัทเห็นพี่มดเคยเล่า

เกียรตินิยมแต่ก็ต้องไปให้บริษัทหนึ่งดู

ไม่ได้ไม่โดนเลือก แล้วก็เลยถามเขาเลยนะว่าเขาเป็นแบบเป็นตุ๊ดหรือเปล่าอะไรไหม
เลือกป่าเขาบอกว่าอ๋อมีเจ้าที่ดูโงเห้งอยู่ข้างในเขาบอกว่า เขา บอกว่ามีความ aggressive เขาบอกหนู ไม่ผ่าน อันนี้ก็ต้อง ยอมรับไปเนาะ อ๋อ

รุ่นน้องรุ่นน้องเคยไปสมัครนักบิน

นางชอบอะไรนะจักรยานคนเดียวอะ
กรยานเหมือนเขาเรียกผัดผลเหรอ
ต้องทำคนเดียวนั่นไม่ได้รับการเลือกนะ
เพราะว่าเขาสนใจว่าทำงานเป็นทีม
เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็มีนะมีคะแนนที่น้อยลงสู้คนอื่นไม่ได้เหมือนกันนะ
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเราเจอองค์กรที่อยากทำแล้ว
ทำตัวของเราเองให้เป็นที่ต้องการขององค์กรด้วย

หนูมีบริษัทอะไรใหม่ไหมลูกตอนนี้

เอางี้นะก่อนที่เราจะพูดว่าสกูสกิลทั้งหมด
ฉันก็แค่ว่าวันนี้เราหาตัวเองให้เจอเว้ย

สงการปีใหม่จะต้องพูดปีนี้อะไรอาชีพอะไรตกอาชีพอะไรขึ้น
ตามใดคุณดูแบงค์ยังไล่ทยอยปิดได้

ธนาคารที่เมื่อก่อนพ่อแม่บอกลูกจะต้องไปทำงานกัน

บิตคอยน์ยังเจ๊งได้ขึ้นได้ลงได้
เพราะฉะนั้นเขาบอกสิ่งหนึ่งคุณไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเยอะ

เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างรุ่นพวกเรา
ไถนาให้มันหนักเข้าไว้แล้วเดี๋ยวจะได้เงินมาเยอะ

ทีมงานฉันนั่งเล่นนู่นเล่นนี่ในมือถือขายของในมือ

เขาบอกว่าวันนี้สิ่งหนึ่งคือทันมันให้ได้
แล้วก็หาตัวเองให้เจอเนอะ ค้นหาตัวเองให้เจออย่างบางคนบอกตัวเองชอบทำกับข้าวทำกับข้าวปุ๊บคุณจะไปทำอะไรอะวันนี้พ่อแม่ตัวเองฉันเห็นคนรวยมาจากอะไร
บางทีพ่อแม่ตัวเองเนี่ยขายผัดไทยมาตลอดชีวิต ค่ะ

กว่าจะได้มะม่วงแต่ละลูก

นี่ทุกคนมีสปาร์ทโฟนหมดไลฟ์สวนทุเรียนแป๊บนึงเชื่อไหม
สวนทุเรียนจองตั้งแต่มันออกดอก ใช่ เดี๋ยวนี้เขาปลูกกันผ่านแอปแล้วค่ะ
ปลูกผ่านแอปเลยเลือกว่าเราจะเอาอันนี้แล้วก็กดให้เขาลดน้ำให้
เหมือนเกมมีจริงทันไม่ทันไงมีจริงอันนี้ทันไม่ทัน
สองข้าวข้าวที่บอกว่าโอ้โหจำข้าวทั้งหลายที่วันนี้ราคาไม่ถึงนู่นนี่นั่นไม่ถึง
คุณรู้ไหมเขาทำไงเขาเอาตั้งแต่ทำให้เห็นว่าดินออร์แกนิคยังไง
เพราะมนุษย์ทุกคนวิ่งหาออร์แกนิค อืมเนี่ยจับเทรนด์ให้ถูกตามคนให้ทันตามโลกให้ทัน
แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงอะดูสิเทรนด์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะอืม
ฉันก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเมื่อก่อนเราจะต้องไปซื้อหมาซื้อแมวมาเป็น
เขาบอกไม่ต้องทุกวันนี้คนมันแค่ชอบดู ใช่แล้วก็บางคนบอกหาตัวเองหายังไง
ธีหาง่ายคือชอบทำอะไร
ที่แบบพอบอกปุ๊บแล้ววิ่งไปทำเลย

แบบลืมวันลืมคืนทำอยู่กับมันอย่างนี้
ทำตามที่แม่ผัดพูดจะได้เงินจริงเหรอแม่ ไม่ สิ่งที่หนูชอบคือเมาส์นี่
แล้วจะมีคนซื้อของขวัญให้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง

มันจะเสนอมาให้เลยว่าคุณแบบอยากที่จะเปิดช่องทาง
แล้วมีคนเคยว่านะทำงานที่ชอบแต่มันไม่ได้ตังค์ทำไม
มีน้องคนนึงเขาชอบเย็บผ้านะคะแล้วเอาผ้ามาต่อต่อกันอะ
แล้วก็ตอนแรกก็ทำก็ไม่มีลูกค้าทำไปทำมา
ตอนนี้นางรวยไปเลยนะนั่งต่อผ้าแล้วก็ทำมีความสุขไม่เมื่อย
อะไรเขาบอกว่าพองานที่ชอบเนี่ยขายไม่ได้ก็ไม่เสียใจ
เพราะเราชอบไงนางยังอยู่กับเรา

บอกว่าไงรู้ไหมแม้กระทั่งผลงานศิลปะ

เขาหาเงินได้เป็นแบบเป็นแสนเลย

แบบชุดแรกผลงานแรกเขาอะค่ะ

ไม่ได้เริ่มต้นที่หาเงินด้วยนะ

พอแบบทำแล้วดีเงินมาเอง
เขาบอกว่าถ้าเราคิดว่าจะทำได้เงินเท่าไหร่

เพราะว่าเราจะใช้เงินเป็นตัวผ่านตลอดไง

ต้องเอามะพร้าวไปขายเพื่อที่จะแลก

ตอนนี้เราถูกเงินใช้ไปไง

ทำให้มันเป็นอย่างอื่นอ้อมมาอย่างนี้

เพราะว่าจากการแบบประมูลกันนี่แหละค่ะ
หรือแม้กระทั่งเธอคิดดูว่ากระดาษ

ใช่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่ชิ้นเดียวไง มันมีคุณค่าไง เออ อะไรอย่างเงี้ย อยู่ดีๆแบบเฮ้ย แต่แต่เข้าใจแม่ soft skill อะไรนะ meta skill อีก skill ต้องมีคุณแม่ มู skill hard skill soft skill meta skill คือ

คุณดูใครจะคิดเมื่อก่อน
เออจริงหน้าจออะไรนะไอ้นี่ไง

ถ้าสมมุติอยู่แบบอันนี้ไม่มีใครให้โหลดนะคะ

เนี่ยตอนนี้มีคนแคปแล้วนะแคปแล้วก็ไปขึ้นหน้าจอ

ดูแล้วปีเนี้ยเดี๋ยวก็จะเกี่ยวกับการเงินการทองจะไม่อดไม่อยากอะไรอย่างนี้ก็เลยว่า
ท่านผู้ชมครับแต่อีกปีนึงต้องยอมรับเป็นท้าเวสสุวรรณ โอ้จริง
ท้าเวสวันครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกมันเคยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ล่ะ
ถ้าย้อนกลับไปจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่สักสิบจตุคามรามเทพ
คามใช่ตอนนั้นกี่ล้านอะ ดวงดาวมันกลับมาเหมือนอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง
หมอช้างเขาว่างั้นผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
รถบรรทุกหกล้อเนี่ยได้บรรทุกหินคลุกนะฮะรวมกัน
หกสิบสองคัน ขับจากถนนนะฮะเรียงกันมาแถวยาว
เพื่อทอดผ้าป่าวัดอเนกพิมพรประชานาถที่สมุทร
สงครามเนี่ยโดยพระใบดีกามงคลปัญญาธีโปเนี่ย
เจ้าอาวาสนะฮะวัดพร้อมศิษยานุสิตเนี่ยคอยต้อนรับอำนวยความสะดวกให้
คือเจ้าของธุรกิจถมที่ดินเนี่ยเขาเปิดเผยว่าช่วงสถานการณ์แพร่ของโควิดเนี่ย
ต้องยอมรับซบเศร้า ซบเศร้าจริงธุรกิจถมที่ดินของตัวเองก็ได้รับผลกระทบ
แล้วก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครต่อมาก็มีโอกาสเข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้แหละ
ก็เห็นท้าเวสวรรณสูงโอ้โหห้าเมตรสองตน ตั้งตะงานเลยน่าดูเกงขาม
จึงจุดทูปอธิษฐานขอให้มีงานมีเงินหากสมปรารถนาก็จะตั้งกองผ้าป่า
หินคลุกมาถมพื้นที่ คือเมื่อก่อนน้ำจะท่วมไงตรงเนี้ยน้ำท่วม
ก็เลยบอกเอางี้ทาเวทตอนนี้ไม่มีงานเลยโควิดมาเนี่ยงานไม่มีเลย
ถ้าสมมุติสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมาถมที่ให้นะน้ำจะได้ไม่ท่วมอืม
หลังจากนั้นไม่นานค่ะโอ้โหงานเข้ามาเรื่อยเรื่อย
ทั้งที่เพื่อนร่วมธุรกิจหลายอย่างเจ๊งไปหมดเลยนะหลายหลายคนหยุดกิจการไปแล้วด้วย
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยทำให้พักพวกเนี่ยที่ทำถมดินเนี่ย
เห็นปุ๊บก็เลยมาขอทุกคนก็เลยรอดวันนี้ก็เลยมีคนร่วมทำบุญทั้งหมด
หกสิบสองคัน นะฮะก็ตกคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ตกเป็นเกือบแสน เนี่ยแหละ โห โห
จริง อืมท้าเวสวันจริงถ้าวันนี้คุณมีโอกาสไป แต่ได้ถมที่ให้เลยเนอะ
จริงองค์แรกจริงอยู่ไหนรู้ไหมมิ้น พิศนุโลกนั่นแหละ ที่ไหนคะ
เขาอยู่คู่กับพระพุทธชินราชมานาน

หรือแม้กระทั่งในกรุงเทพเนี่ยเอ่อ

ไม่ใช่เออ วัดสุทัศน์มี

ฉันก็เพิ่งรู้ว่าสุทัศน์มีทาเวทว่ะแก

ตั้งแต่ตอนที่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ

มาแล้วรอบหนึ่งของวัดสุทัศน์ก็

หรืออีกอันหนึ่งตอนศพเด็ก

คือที่บอกเจอศพเด็กสองพันกว่าศพ

คุณรู้ไหมความจริงคชาพาไปถ่ายทั้งหมดกี่ศพ

คือศพเด็กทำแท้งเอาไปทิ้งทิ้ง
แล้วเธอคิดดูต่อให้มันไปเกิดแล้วครึ่งหนึ่งอะ
อีกครึ่งหนึ่งก็ต้องวิ่งเนอะ ถูกป่ะแล้วเด็กยังไม่ จริงค่ะ

คือเขายังไม่ได้เกิดอะก็ไปดึงเขาออกก่อนอะ ใช่
มันจะเป็นช่องเก็บศพที่วัดไผ่เงินใช่

แต่ละศพก็ใส่ถุงถุงนั่นนะถุง ถุงถุงก๊อบแก๊ปอะแล้วหมามันไป ไปไปไปไปไปลื้อมา
คราวนี้คุณคิดดูว่าพระก็พูดไม่ได้นะว่าผีดุคือเรียกว่าผีดุผีเด็กอะเด็ก
เด็กก็ต้องวิ่งเด็กกับเธอเจอสี่ห้าคนก็วิ่งกันแล้วเนาะแล้วนี่เกือบห้าพันคนเธอ
แล้วเธอคิดว่าจะไปเกิดกันหมดเหรอ ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยเป็นการสร้างท้าเวสุวรรณขึ้นมาเพื่อเอามาคุมวิญญาณเด็ก
นี่คือสาเหตุจริงแล้วอะตั้งแต่ก็เลยเชื่อว่าวัดไผ่เงินก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบทาเวสุวรรณอะ
แน่นอน หรืออีกที่หนึ่งก็คือนี่เห็นไหมทำรายการกระชาพาไปมูฉันไปเกือบหมดแล้วเนี่ย อืม
อีกที่หนึ่งอะไรนะที่สมุทรที่ตอนนี้เขาปิดปิดอยู่อะลูก หลวงพ่ออิดอะ
ที่คนไปกันเยอะเยอะอะเออ วัดจุรามณี วัดจุลามณีนี่ก็คือเขาบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ย วัดจุลามณี อ๋อ
ก็เคยแบบว่าเหมือนเป็นมะเร็งแล้วก็ป๊อกไปน็อกไปอยู่ดีก็ไปเจอเทพองค์หนึ่ง
ทาเวทอยู่มาหกร้อยกว่าปีแล้วแต่เรายังไม่มีใครนิยมไปไหว้กัน
เขามียักษ์อยู่สององค์เลยที่อยู่ข้างข้างทาเวสวรรณ
หรือวันนี้ที่เราจะเล่าทั้งหมดที่เชียงใหม่ก็มี

แต่วันนี้คือคุณอยู่ที่ไหนคุณอยากจะไหว้ทาเวท

ซึ่งจริงแล้วแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มีหมด
กรุงเทพก็ไม่ต้องดิ้นไปจนถึงอู่วัดจุลามณี

อย่างเขาบอกว่าตอนนี้คนที่ดวงไม่ดี
ดวงไม่ดีดวงไม่ดวงรู้สึกว่าลาหูเข้า
เขาบอกว่าคุณไปทำทุกเย็นที่วัดสุทัศน์เขาทำวัดกันเนี่ย
คุณไปนั่งอย่างนั้นก็ดีขึ้นแล้วสามวันอะไรอย่างนี้
ก็แล้วแต่คนในช่วงสงการใครจะไปไหน
หรือถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

เขาก็จะรับศพของพระ

คือพระที่ติดโควิดมรณภาพ
แล้วบางองค์ก็ไม่มีเงินที่จะแบบว่าเอากลับต่างจังหวัด
เขาวัดพระพิเรนที่อยู่ตรงเนี้ย
วัดพระพิเรนที่อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรวะไปหากันตัวเองแล้วกัน
พระพิเรนอะเขาก็จะรับเผาศพพระที่ติดโควิด

ก็ไปทำอยากจะทำแบบว่ามีเงินเยอะหน่อย
ไปโรงพยาบาลตำรวจตรงที่เขา
ที่เขาแบบว่าเขาเรียกว่าชันสูตรศพ
แล้วก็ไม่มีศพบางศพไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปทำไปเลยนิตินิติเวศอะไรอย่างนี้
อันนี้คือการมูที่ถูกต้องในช่วงแบบ

ป้อมปราบ ป้อมปราบ ป้อมปราบศัตรูพ่ายตรงแถว

เดี๋ยวนี้เก่งมากเลยรู้เรื่องพวกนี้เยอะเลย โอ้มดดำ ไปแล้วทุกที่ เนาะอะเดี๋ยวกลับมากัน
มาดูเรื่องของของกินกันหน่อยเอาใจสายกินนะคะ
ร้านอาหารไทยดีมี เยอะ มาก คือ หลายคน
ก็มีเยอะนะที่ไม่ได้ไม่ได้ไปกลับบ้านแม่

ก็คือห้าสิบร้านอาหารที่ดีที่สุดในเอเชีย
ซึ่งร้านอาหารไทยติดไปทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกัน

แต่ถ้าของบ้านเราสี่ร้านที่ติดอันดับเนี่ย
อันดับที่สองค่ะ
ไปทานกันเยอะเหมือนกันจองคิวเยอะเหมือนกัน
แต่เป็นแบบเป็นไฟดานแบบไทยอะ

และร้านฤดูร้านนี้ก็ร้านนี้ก็ไฟดายเหมือนกัน

มีร้านซูริงอันนี้ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่ง

แล้วก็นุสราติดอันดับสิบค่ะ
นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ญี่ปุ่นติดไปสามอันดับนะคะ
สิงคโปร์ฮ่องกงสองอันดับเนี่ยค่ะ
ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็เป็นร้านอาหารอื่นของไทยที่
ท็อปเทนแต่ก็ติดอยู่ในห้าสิบอันดับร้านอาหารที่ดีที่สุดในเอเชีย
ร้านนี้ก็ร้านนี้ก็ดังใช่ไหมคะ เออใช่ใช่

แต่ว่าแล้วแต่รูปแบบร้านบางร้านก็คือราคาแบบ
เป็นไฟใดที่จับต้องได้เอื้อมถึงราคาเอื้อมถึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คือเขาจะเน้นเรื่องของการวางคอร์สอาหาร
หน้าตาให้มันดูแบบเป็นศิลปะดูสวยงาม
หนูรู้ไหมสมัยก่อนนะตรงแถวเอ่อหัวลำโพงอะ
มีอยู่ร้านหนึ่งนะที่ทำเป็นอาหารจีน
โต๊ะเป็นหมื่นนะรับวันละโต๊ะเดียวอะสมัยก่อนเลยอะ
อันนั้นด้วยหรือ

ร้องเพลงจ้าชอบจ้า สอนแดง สอนแดงเหรอ ไปกันยิ่งกว่าด้วยว่านี่

นึกว่านี่รายการร้องเพลงใหม่ของเรา
เหมือนหลากไม้ตั้งตรงนั้น
ยาเคลียร์
ปียะก็ชอบ

เอางี้ในระหว่างที่เราทำกันอยู่
คุณที่เปิดร้านอยู่แล้ววันนี้ร้านคุณเปิดนะฮะ

ร้านของคุณอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรอะไร

เราก็ไม่รู้หรอกเราอาจจะดูแต่แอปพลิเคชัน

ทุกวันนี้อย่าลืมว่าเราเปิดแอปพลิเคชัน

ให้อร่อยจริงนะคะเพราะบางทีดูในแอปเนี่ย

แม่ไปสั่งแม่ไปจังหวัดนึงนะ

จะกินกุ้งเผาเต็มที่เอากุ้งไปต้มเนี่ยเธอ
เอากุ้งไปต้มแล้วเอาไฟมาอย่างนี้นางน่ะ

กุ้งรถไฟ กุ้งที่สะดุ้งน้ำแล้วด้วยนะ

หมึกแล้วก็แร่สดหมึกช็อตเหรอเออ

จากฉันกินร้านลูกสาวชื่ออะไรนะ

ปิ่นเก้าอย่างนี้ก็อร่อยที่แบบราคา
เรากินกันได้ ที่ราคาไม่ ขายมาเลยที่หน้าจอนะคะ

หรือสมมุติอยากจะไปกินอยากจะกินอีกอันหนึ่งที่เป็นแองจี้เดี๋ยวฉันจะไปโอ๊ย

ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วมันใส่กระทะร้อน
แล้วก็ทอดอยู่ตรงตอกของเยาวราช
ส่งมาช่วยบอกที คั่วไก่เยาวราช เด้งๆเนาะ ใช่ แล้วก็มีทาโร่ผัดขี้เมา ทาโร่นึกออกป่ะ ไป

คั่วไก่เตาถ่านเจ้าเก่าสำเพ็งป่ะคะ ไม่ใช่อันนั้นพจน์อานนท์ชอบไปกิน
อาแอนก๋วยเตี๋ยว คั่วไก่ไม่ใช่มันจะใส่กระ
เหมือนอย่างนี้มันจะกรอบ ถูกกรอบๆเหลืองๆเฮ้ยพูดแล้วอยากกินมากเลยอะ แล้วเคยพยายามเคยสั่งมากินที่บ้านแล้วไม่อร่อย คั่วไก่กระทะทองเหลืองเยาวราช ใช่ไหมคั่วไก่กระทะทองเหลือง ใช่ของพวกนี้มันต้องทำเสร็จแล้วกินเลย แบบมีสุกี้
สุกี้เรือนเพชรก็อร่อยแต่อันนี้อร่อยเธอ

นึกไม่ออกใช่ป่ะใช่กระทะกระทะเหลืองอะไรนี่ป่ะคะมันจะเป็นกระทะเหมือนกระทะที่มันทอดกรอบกรอบ
มันจะอย่างราดหน้าเขาก็จะเป็นเส้นใหญ่ทอดกรอบกรอบกรอบเลยอะ หมูกระทะไหมฮะ

ชื่อร้านอะไรลูก ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กระทะทองเหลืองค่ะ
ชื่อก็นี่แหละก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กระทะทองเหลือง แล้วก็จะมีร้านอีกที่ติด ถ้ารู้

เราไปร้านข้าวขาหมูดีกว่ากลายเป็นไวรัลไปเนี่ย
คนแบบแน่จนอยากกินเลย

เว็บไซต์เซครับรายงานว่าข้าวขายขาหมูเนี่ยเมนูเด็ดจากเมืองไทยเนี่ย

เมืองกลางของมาเลเซียเนี่ยกลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงฉันเห็นแล้ว

เฟซบุ๊คของชุมชนเมืองกลางได้นำภาพจากร้านมาโพสต์คุณดูนี่

นี่คือคนขายข้าวขาหมูลูก

อย่างพี่เนี่ยมันมันวัยนี้แล้วหายาก

น้อง ดูสิ ดูถอดเสื้อหน่อย โอ้โหน้อง

คือวินเซิ่งอะ ร้อนอะ อ๋อมีถอดเสื้อด้วยเหรอ อยู่ข้างหลังเธอ
ก็ร้อนหมดแล้วอายุยี่สิบห้าปีเปิดเผยว่าเขาเป็นเจ้าของร้านบางสาขาก่อน
หน้านี้เคยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวแต่ปรากฏว่าที่มาเลเขาล็อกดาวน์กันไง
เขาล็อกดาวน์กันก็เลยทำให้ยิมปิดตนจึงถูกบังคับให้มาหารายได้ทางอื่นแทนเลย
ตัดสินใจเริ่มธุรกิจทำร้านขายขาหมู นะฮะทั้งนี้วินเซอร์ก็ยังเบิกเอ่อ นี่
วินเซนต์นะครับก็ยังเผยในเฟซบุ๊คว่า เปิดร้านมาแปดเดือน
เขาขายขาหมูแล้วเนี่ยนะ สามหมื่นขาก็คือขาหมูก็คือนำเข้าจากเมืองไทยเนี่ยแหละ
คุณเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เห็นขาหมูอันนี้ไหมลูกหนูนี่อืม
เมื่อก่อนขาหมูอะเราไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตคุณรู้ไหมขาหมูพวกเนี้ย
เขายังปรับตัวเลยนะอันนี้แอร์อยากให้คุณเห็นอืม
รุ่นพ่อเขาเนี่ยก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงาน
โรงงานเอ่อชำแหละ ชำแหละเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำเนี่ย อ๋อ
เมื่อก่อนก็คือชำแหละขาหมูเขาก็จะเก็บไว้กินกันถูกต้องไหมล่ะ
จนวันหนึ่งรุ่นลูกมาทำแบบศูนยากาศ
เอาวิทยาศาสตร์เอาอะไรเข้าไปให้รสชาติของพ่ออยู่ครบหมด
ดีจังเลยแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้หกเดือนอืม
ปรากฏว่าเนี่ยขาหมูอันนี้สามารถส่งไปได้ทั่วโลก
แล้วขายดีกว่าขายในเมืองไทยจนขายไม่พอ เลิศมาก เลิศมาก
ต่อให้หมูจะขึ้นยังไงเขาเป็นฟาร์มชำแหละขาหมูชำแหละหมู
อันนี้คุณดูคิดไม่ออกบอกคือธุรกิจของพ่อเนี่ย
เขาไม่รู้จักแน่ว่าไอ้เงินร้อยล้านคืออะไร
แต่เงินล้านเขาเห็นแต่ล้านมาก็ต้องไปซื้อหมูกลับมาเหมือนเดิมถูกต้องป่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขายตลาดไทยเลยค่ะสรุปขาหมูเขาส่งออกหมดเลย
แต่แค่แม่แม่เคยต้มขาหมูให้อร่อยเรารู้สึกว่ากินที่ไหนไม่อร่อย
ต้มยังไงให้มันเปื่อยต้มยังไงให้แบบว่า

ผมก็แค่คิดว่าทำยังไงพ่อแม่ผมจะทำให้ละลายในปากเหมือนกับเขาได้
แล้วเขาก็เลยบอกเมื่อละลายปากกลายเป็นเห็นไหม
เนี่ยไม่ใช่เราโอเคหล่อไหมคนขายหล่อ
แต่เมื่อกี้เห็นปุ๊บทำให้รู้ฉันเคยสัมภาษณ์เขาเว้ย

เก่งแล้วแบบว่าแค่พัฒนาว่า

ไม่หนูไม่เชื่อแล้วไม่ไปสัมภาษณ์ไม่เห็นรูปนี้หรือเปล่า

ฉันเห็นเจ้าของขาหมูเมื่อกี้นี่แหละ

ไม่ใช่ อ๋อ คนนี้ไงแม่

อันนี้คือพี่มดกำลังเล่าถึงหมายถึงเจ้าของคนไทยที่ส่งออกไป

แต่คนนี้คือคนที่มาเล
อันนี้ไม่ขาหมูอย่างเดียวจะขายอย่างอื่นแล้วลูก
ถ้าพูดเรื่องของวิวัฒนาการอาหารต้องถามแม่ผัด

เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปทำให้ที่แม่ขายนะเนาะ
แต่เขาไม่ได้แตกต่างคือคืออันนี้รสชาติเหมือนเดิม

เขาบอกคนเราอย่าประมาทนะ
เห็นไหมบางคนขายของนำเข้านำเข้าอาหารมาเยอะแยะ
คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้น้ำปลาร้าไม้พี่ลมพร

ไมค์ ภิรมย์พรน้ำปลาร้ากำไรไม่รู้กี่ร้อยล้านเธอ แต่

รสชาติรสชาติไม่เหมือนเดิมแต่อร่อย

ถั่วถั่วต่างประเทศอะสารพัดถั่วเลยนะ
อร่อยมากเป็นผัดไทยที่ควรสั่งมากนะ
ลองกินดูเข้าไปเสิร์ชดูในไลน์แมนนะ
ผัดไทยลามาซิงนะ อ่าโอเคไทยทำมา ขายแล้วหนึ่ง
แล้วหนึ่ง ผัดไทยทัวร์อวกาศ คุณผู้ชมแองจี้ส่งข่าวนี้มาให้พี่ผัด ไม่ต้องไปละผัดไทยไม่ต้องไปกับที่นี่ ส่งออกไปเลยค่ะ
อ่านทีแรกเนี่ยเขาไม่ใช่ให้พี่อ่านหรอกไม่รู้นึกไงไม่ให้พี่อ่านแล้วปกติถ้าเป็นข่าวพี่
อันนี้มีไปอีกรอบหนึ่งรอบนี้
เนี่ยนะคะมีมหาเศรษฐีเป็นนักธุรกิจเนี่ยไปกันสามคนนะก็มีนักบินอวกาศเป็นผู้ดูแลพาไปนะคะ
พาไปเที่ยวทั้งสิ้นเนี่ยนะคะระยะเวลาก็คือหนึ่งสัปดาห์
ถามว่าคนละเท่าไหร่
ถ้าเป็นเงินไทยนะคะก็คนละพันแปดร้อยล้าน

ประมาณนั้นเลยก็คือห้าสิบห้าล้านเหรียญนะคะ
ก็รวยเนี่ยเธอเขาก็ไม่รู้จะตื่นเต้นอะไรแล้วแหละเนาะก็ไปกันเนาะ
เนี่ยมีสามคนนะอย่างที่ผัดบอกนะ
ก็เป็นคนแรกเนี่ยนะคะก็เป็นเจ้าของกลุ่มบริษัทนะคะ
แล้วก็คนที่สองเนี่ยนะคะก็เป็นอดีตนักบินนะ
เงินคงจะเหลือแล้ว เงินคงจะเหลือเนอะเนี่ย
ขอโทษนะมันเล็กมากเลยเนี่ย
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่พี่สนใจก็คือว่า พันแปดร้อย ล้านนี่แหละค่ะ นะ
เขาบอกว่าเที่ยวนี้นะคะเป็นเที่ยวที่สองแล้วนะ

ถ้าใครสนใจอยากจะไปทัวร์อวกาศ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ

ชาตินี้จะมีเห็นกับเขาเถอะ ถ้ามีพันแปดร้อยล้านพี่มดจะเอาไปทำอะไรคะ ถ้ามีพันแปดร้อยล้านบาทเอาไปทำอะไรคะ จริงเหรอ ฮะ ทำบุญแน่นอนไหมเนาะ ทำบุญเนาะ ไม่พันพันแปดร้อยล้านบาทเหรอ เอาไว้มีแล้วมาคุยกัน

แต่พี่มีถ้าพี่มีล้านเท่าไหร่นะพันแปดร้อยล้านบาท
แล้วค่อยมาคุยกัน พี่จะให้หนูสองแสน

แล้วเดี๋ยวมาคุยกันอืม
ถ้าไปนี่ได้พันแปดร้อยล้านไหมที่คนไปเยอะเนี่ย

ที่ไหนอะ อีกแล้วเหรอ ที่ไหนอะ ที่เขาบอกว่าถ้ำนาคา
ก็แล้วแต่ ถ้ำของจริงใช่ป่ะคะที่เขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นป่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้ของจริงของปลอมอะก็คือก็คนเขาก็ไปกันเยอะ

พฤษภานี้ก็ต้องให้ฟื้นฟูธรรมชาติแล้วจริงแล้วนะครับ

บึงการใช่ไหมอันนี้คนละอันกันถ่ายภาพติดหัวพญานาคถ้ำนาคานะครับ
ซึ่งเป็นคนชาวสิงคโปร์

โอ้โห เขาก็มูเหรอมดดำ
เดี๋ยวตอนเธอคิดดูว่าหนังเรื่องบึงกาลออกฉายแล้วเป็นหนังที่ไทยร่วมกับจีนทำ

รถไฟความเร็วสูงตอนนี้อีกหน่อยอีกหน่อยถ้าสมมุติเออ

นั่งจากกรุงเทพไปรถไฟนะความเร็วสูงนะถ้าเสร็จนะอีกสักหกเจ็ดปีอะสองชั่วโมง

ทันกินผักสดจากจีนพอดีเนาะ

ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาลเนี่ยแต่คุณดูบางคนเขาถ่ายรูปแล้วเจออย่างนี้ ดูสิคะ
ลักษณะคล้ายกับศีรษะของพญานาค ไหนสิ

หนูดูไม่ออก มันดูเป็น พี่ก็ดูไม่ค่อยเป็น
แต่ถ้ามุติภาพจริงมันจะมี มีตามีอะไรใช่ไหมลูก มีตาด้วยเหรอคะ?
เขายังอึ้งเลยโดยไกด์พิจารณาดูหลายครั้ง
เชื่อว่าเป็นพญานาคมาปรากฏตัวในภาพจริงนั่นแหละ
แล้วแต่ความเชื่อหากดูภาพก็ธรรมดาไม่คิดอะไร
แต่เมื่อพิจารณาดูขยายภาพใกล้ใกล้อะ

มีลากเส้นให้ดูว่าตรงนี้คือตาตรงนี้คือหัว
ไม่ใช่มันอ๋อตรงช่วงลำตัวว่ะเฮ้ย

แต่ตรงนั้นถ้าสมมุติเราเอาตามหลักวิทยาศาสตร์นะ

เหมือนกับเราทำรายการมันก็ต้องจัดแสงถูกต้องไหม

เพื่อที่จะให้มันเป็นแสงเงาออกมาถูกต้องไหมล่ะ
อย่างบางคนไปอะทำไมถ่ายมาเป็นลายเกร็ดงูหมดเลย
แต่ตัวฉันถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ

พี่พี่ไปสามรอบสองรอบ

ไม่รู้ฮะแต่ก็คือเอ่อ
แต่กลับมาก็โฆษณาเข้าตรึมอะ

ก็ไม่รู้อะแต่ถ้าสมมุติแบบพยายามเคยถ่ายแบบ
ไหนวะทำไมคนลุกไปถ่ายคนนี้ไปทำไมฉันถ่ายแล้วแบบว่า
มันเป็นจังหวะแสงป่ะคะแบบจังหวะสะท้อนจังหวะอะไรอย่างงี้ป่ะจังหวะแสง
แต่มีไหมอะมียังไงอะมี ยังไงก็มี

นี่เขาจับสร้อยข้อมือแล้วนะเดี๋ยวเขาพูดว่าเขาเริ่มจับสร้อยข้อมือ

ก็เอาลงว่าใครไปก็ไปเจอประสบการณ์ตัวเองไหมเนาะ
จริงมันก็แล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้อย่างเช่นแบบว่า
ถ้าสมมุติคุณไปอีกจุดหนึ่งก็คืออย่างเช่นแบบสดือแม่น้ำโขงอย่างนี้

แต่พฤษภาที่หนึ่งเนาะปิดหรือไม่วันแรงงานปิดเลยเนาะ
ประมาณสักสิ้นเดือนพฤษภาเขาต้องปิดแล้วลูก
เพราะต้องให้ฟื้นฟูธรรมชาติบ้างเราเห็นด้วยอย่างมากเลยเพราะ
ตอนฉันไปใหม่นะเธอ
ภูเขามีเราอยู่ประมาณไม่เกินมีอยู่สิบคน
อะไรอย่างเงี้ย นี่ไงปิดแม่นี่ปิดที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภา ปิด หนึ่งเดือน

ก็ต้องให้เขาหยุดบ้างอะหยุดเดือนนึงอะ

ฟื้นฟูทรัพยากรเพราะว่าตอนขึ้นไปใหม่ๆเนี่ยมิ้นเอ้ยตอนน้ำตกน้ำตกยิ่งไปหน้าฝน
มันเงียบมากใช่ไหมคะใสสะอาด

อืมนะมาที่อีกข่าวหนึ่งนะคะน้องไอซ์อภิษฎาสวมทูพีซนะคะ
โพสต์ท่าร้อนแรงร้อนแรงจริงไปดูเลยดีกว่านะคะ
เพราะว่าแต่ละคนที่เข้าไปเม้นต์เนี่ยนะคะก็บอกว่าน้องน้องหุ่นสุดจริงเนี่ยเดี๋ยวดูนะ จริง
สุดจริงเพราะว่า จริงน่ะเราไปเจอเขาที่ที่ออกกำลังนะ ไฟลุก
ไอซ์เป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังมากแล้วเขาก็ดูแลตัวเองดีมาก
ถือเป็นความรับผิดชอบต่อร่างกายตัวเองนะเขาถึงได้หุ่นดีๆแบบนี้มานะ
ไม่ได้แบบได้มาง่ายเพราะว่าออกกำลังกายบางอย่าง
เมื่อก่อนไปเรียนเซิร์ฟแบบเซิร์ฟบกอะค่ะโอ้มันยากนะ
กระโดดขึ้นกระโดดลงเมื่อยมากแต่เขาอะทำเขามีวินัยในตัวเองมาก
แต่ลำไยอย่างเดียวไม่ยอมเปิดตัวผู้ชายสักที

อืม ไม่ยอมเปิดสักทีนัดนกไปกันไปทงไปเที่ยวนะแต่ไม่ยอมเปิด
เดี๋ยวก็เปิด หมายถึงเดี๋ยวเธอก็เปิด

มาสงกรานทุกปีเขาต้องมีการทำโพลกันว่า
ปีนี้คุณอยากสาดน้ำกับซุปตาคนไหนในเมืองไทย

ฝ่ายชายคือคิดว่าเป็นใครคะ ตึงตึงตึงตึงตึงตึงใครดีใครดี อุ้ย เจมส์เหรอ เวียเหรอ ณเดชน์เออณเดชน์ ณเดชน์ ณเดชน์ฝ่ายชายคือณเดชน์ร้อยละเก้าเลยนะคะรองลงมา

คือหมากปรินหมากปรินเนี่ยร้อยละสามจุดห้าแล้ว
ก็เป็นพี่โป๊ปแล้วก็เป็นคุณคุณหม่ำจกมก เออพี่หม่ำ คนอยากสาดน้ำใส่พี่หม่ำส่วนฝ่ายหญิงผู้หญิงเป็นใครคะ พี่อ้ำฝ่ายหญิงเป็นพี่อ้ำร้อยละยี่สิบเอ็ด อ๋อเหรอ พี่หม่ำเขาเป็นขวัญใจอ้ำเบลล่า
อยากสาดนักนักวอเล็กบอลชาวเกาหลีอะคิมคิมยอนอะ

นางไม่มีแฟนนางโสดแต่นางมีลูก
พูดทำไมอะ พูด

ยวพูดให้เจ็บใจเนอะ

เดี๋ยวมันจะไม่รับแล้วมั้งมันรู้สึกว่ามันจะไม่รับงานเหรอแองจี้

แต่คือสมมุติเมื่อก่อนแม่แม่เก่งคือแม่ก็จะซื้อบ้านให้แต่หลายหลังเนี่ย
แม่ก็จะซื้ออยู่โชคชัยสิเงินมันหมดทีมก็จะให้แม่มาขายบ้าน

คือถ้าสมมุติใครจะติดอะไม่มีใครติดเข้ามาในโลกนี้

เขาก็เป็นลูกลูกมดดำไม่ใช่เหรอเห็นเขาไปหามดดำไป
ดารานะ ถ้าสมมุติจะพูดนะที่บอกไปจีนไปจีนไปจีนอะ

อ้าวแต่แน็กไม่เอา
อู้คนจีนนัดกับฉันกินข้าวใหญ่โตไงเธอบริษัท

หมาเลี้ยงแมวอะไรนะ อะไรนะเน็ก

สัตว์เลี้ยงไม่มีคนเลี้ยงไม่ไปไม่ไปเล่นที่อื่น

แฮชแท็กแบมแบมของขลัง
ตอนนี้แฟนคลับแบมแบมเนี่ยแฮปปี้มากนะ

ถึงไทยแล้วเมื่อวันเสาร์เพิ่งมีงานไปด้วย
มายาวเลยทั้งไลฟ์ทั้งแฟนไซ

แต่แฮชแท็กแบมแบมของขลังมายังไง

เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมายังไง

เขาเคยสาดน้ำในคอนเสิร์ต
น้ำเนี่ยมันกระเด็นออกไปเป็นลักษณะเหมือนจังหวะสาดอะค่ะ

เจ็ด ไหน วันนี้ก็ เห็นเป็นแปดเจ็ดดูยากเหมือนดูยังไงกัน อะ
วนเนี่ยอาจจะดูเป็นแปดแต่เจ็ดอยู่ตรงไหน

แฟนคลับเอาไปซื้อเลขแล้วถูกหลายงวด
เยอะสุดคือ สิบเจ็ด งวดติดกัน
แล้วแบมแบมบอกว่าเลขป้ายทะเบียนรถที่นั่งมานั่งมาจัดรายการวันนี้คือ
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากไปกินกุ้งถังแล้วก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ

เก่งนะ พรุ่งนี้คุณจะเที่ยวไหนกันหรือเปล่าไม่รู้แต่เรา ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
เราอยู่ที่นี่ นะครับเราอยู่ที่นี่กลับมาดูข่าวใส่ไข่กันอยู่เครียดก็มาดูเราเนาะ
สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา